ขยับเข้ามาพยายามจะทิ้งด้วยหมัดหนึ่งสองครับ

แม่ขึ้นคอไม่ได้ก็ลงล่างนี่แหละครับวันมีโชค
ครับไม่มีใครหนีไม่มีใครถอยครับ
ถีบด้วยขวานำเข้ามาวันมีโชค
วางด้วยแข้งซ้ายหน้าอะไรครับเสือเสือล้วงลำตัว
แล้วหมัดขวาตรงอีกแล้วครับเติมด้วยไงโอ้ย มีอาการโอ้ โอ้ย

สะสมครับแข้งขวาของเสือเสิร์ช

แล้วเป็นนักชกจากกัมพูชาครับ
ต้องบอกว่าเตะฝังแข้งเลยครับ
โอ้โหเตือนมาหลายต่อหลายครั้งแล้วนะครับ

วันมีโชคนั้นมั่นอกมั่นใจในสภาพร่างกายของตัวเองครับ

แกไม่ฟังเลยครับดูครับเตะซ้ายมาก่อนครับ

และทิ้งด้วยขวาตรงพอแม่ต้องบอกนี่ครับ
ลำตัวเปิดแกซัดเลยครับ
ขวาเข้ามาแล้วเปรี้ยงเข้าไปครับ

ไม่บังแบบนี้ก็เป็นผลเลยครับ

โอ้โหซัดเต็มข้อครับล่อเต็มแข้งแบบนี้ครับ